ประเด็นเมาส์กันมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย

ดาวมะยุรีสวยขึ้นเพราะสวดมนต์

สวดบทไหนสวดอีท่าไหน
ไม่ได้ใช้แอปหรือไม่เข็ดการศัลยกรรม
จริงหรือเปล่าพี่ดาวอยู่ในสายกับเรา

สวัสดีค่ะ น้องเชอรี่และน้องใบตอง
โอ้โหขออนุญาตก่อนเลยนะคะ
เช้านี้ขอปลุกอารมณ์พี่ดาวก่อนเลย
ด้วยข่าวที่มันกวนใจหรือเปล่าพี่

กำลังเดินทางไปงานที่อุทัยค่ะงานบ่าย

ก็ก่อนจะไปเดินทางหนูขอถามเรื่องส่วนตัวก่อนแล้วกันนะพี่นะ
ตอนนี้เขาแชร์กันเยอะพี่ดาวทราบหรือเปล่า
เขาแชร์ว่าดาวมะยุรีสวยขึ้นเพราะสวดมนต์
เมื่อเมื่อเมื่อวานหรือวันก่อนยังไม่ทราบค่ะ
พอดีเราจะมีผู้ที่เป็นลูกสาวเนี่ย

เขาบอกว่าคุณแม่ไม่ชอบเลยมีคนเอาคุณแม่ไป ไปในโซเชียล
แล้วก็คนคอมเมนต์ไม่ดีนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอเหรออะไร
ล่ะในในของอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็มีทั้งของอะไรนะตุ๊ดอะไรก็กระปุกแล้วก็อะไรต่ออะไร
บอกอ๋อค่ะเขาว่ายังไงบ้างคะแล้วเขาก็ส่งให้ให้เราดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยแบบอืมหนูไม่ชอบคนมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็คือ
เขาเป็นเดือดเป็นร้อนแทนเราค่ะทั้งแฟนคลับแฟนเพลงค่ะ
ส่งเข้ามาให้เราดูตอนนั้นพี่ดาวไม่ได้รู้เรื่องเลย
เคล็ดลับที่ทำให้พี่ดาวดูดีขึ้นเนี่ยจริงอย่างที่ลงไว้ในอินสตาแกรมหรือเปล่าคะ
ก็คืออย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ดาวอธิบายก่อน การที่คนเราที่จะตอนที่ตอนเนี้ยที่พี่ดาวดูดีขึ้น ดูสวยขึ้น ดูแจ่มใสขึ้นเนี่ย ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเรื่องสวดมนต์อย่างเดียวสวดมนต์นี่อันเรื่องสวดมนต์ก่อนนะคะ ค่ะ
สวดมนต์ปกติพี่ดาเป็นคนทำบุญอยู่แล้วตลอดเว ลา อ่า
แล้วก็ทีนี้บอกมีมีเข้ามาถามว่าสวดมนต์บทไหนถึงทำให้สวยขึ้น
มันไม่ใช่การสดก็คือทำให้สภาพจิตใจของเราดีถูกไหมคะ ค่ะ
ถ้าจิตใจเราดี ใบหน้าข้างในเราก็ดี เพราะว่ามันออกมาจากจิตใจข้างใน
เพราะว่าพี่ดาวเนี่ยได้ได้ฟังเพจของน้องตาสุรังคณาเนี่ย
เรื่องเกี่ยวกับการสวดมนต์อาราธนาศีลห้าก่อนนอนทุกคืน
นี่คือคือพี่ดาวก็เริ่มทำมาครึ่งปีแล้วทำ ทุกทุกคืนนะคะ ค่ะ
สวดทุกคืนก่อนนอนไม่เคยเว้นแม้สักวันเดียว
ทีนี้พอพอเราสวดทุกคืนจิตตรงนี้เราได้รับ
ทำให้จิตข้างในเราเนี่ยมันได้รับบุญได้รับกุศล
มันก็ทำให้สุขภาพจิตใจของเราดีเวลาเราเครียดหรือใครก็ตาม
เครียดหรือหรือแบบ มี ปัญหาอะไรอย่าง เงี้ยนะ คะ มี ปัญหาต่างๆค่ะ
ก็ลองสวดมนต์ดูค่ะแต่คุณต้อง ทำให้ได้นะคะ อืม
การสวดมนต์อาราธนาศีลห้าเนี่ยมันไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก ค่ะ
ลองทำให้ได้เหมือนดาวแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณจะดีขึ้น
สวยขึ้นสภาพจิตใจคุณจะดีขึ้น
คือพูดง่ายว่าคิดบวกจากข้างในใช่ไหมคะพี่ดาว
ใช่ค่ะเราต้องสวยจากข้างใน และทีนี้ประกอบกับสามหนึ่ง ค่ะ
เรื่องก็คือหนึ่งพี่ดาวมาออกกำลังกาย
พี่ดาวก็ออกมาเป็นปีกว่าอยู่แล้วค่ะเรื่องตีแบบนี้
หลังจากนั้นมาเราก็โอเคเริ่มหันพอเริ่มสวดมนต์
มันก็ทำให้เราแบบจิตข้างในเราได้รับ

ต้องดูแลสุขภาพ อ่าต้องทำยังไงล่ะเพราะเราต้องทำงานอยู่ตรงนี้ ค่ะ
ที่ที่เขาเรียกว่าจะดูดีดูสวยสดใสอยู่เสมอ

แต่ถ้าจะแบบจำเป็นนิดนึงวันเกิดเพื่อนหรืออะไรสักแก้วหนึ่งอย่างนี้
โอเค มันจะแปลกกับเมื่อก่อนเมื่อก่อนอูพี่ชาวดื่มทุกคืนนะ

แบบกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะแบบดิ้งไวน์ดิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมัยก่อนนะคะ เมื่อย้อนกลับไปเมื่อเมื่อครึ่งปีหลังนะคะค่ะ
ก่อนที่พี่ดาวยังไม่ได้สวดอาราธนาศีลห้าก่อนนอน ค่ะ
ทีนี้พอพอตรงนั้นแล้วเนี่ยอีกเรื่องก็คือเรื่อง

เลิกทานเนื้อสัตว์เรื่องเพราะว่าพี่ดาว
เรื่องผ่าตัดมันก็จะมีซีรีส์มันอาจจะมีพวกพังผืด อืม
ทานเนื้อสัตว์ใหญ่คือเนื้อวัวเนื้อหมูอะไรพวกนี้ก็หันมารับประทานพวกปลาซีฟู้ดอะไรเงี้ยพวกผักผลไม้อะไร เงี้ย ก็ คือพี่พี่ดาวจะบอกว่าสิ่งที่ทำให้ดูสดใสขึ้น

แต่ว่าคือการคิดบวกแล้วก็ทานอาหารดีมีประโยชน์

พึ่งศัลยกรรมด้วยไหมคะ?
โซเชียล จริงๆที่เราใช้แอปถ่ายธรรมดานะคะ แต่ว่าตัวนี้
จะพูดได้ไหมเนี่ย มันจะฟ รุ้ง ฟริ้งนิด นึง เดี๋ยว เดี๋ยวนี้จะ มีความฟุ้ง
ปรับความสวยได้ใช่ไหมคะพี่ดาว มันมีแอปไม่ใช่แต่
พี่ดาวจะแต่งให้หน้าใสขึ้นแต่ไม่ได้ใช้แอปทั่วไป
ปกติในมือถือมันมีอยู่แล้วค่ะ
ถ้าเขาไม่ทำมาให้คนใช้แล้วดูดี

ไม่ได้ไปบีบหน้าไม่ได้บีบหน้าเรียวหน้า

เพราะว่าเดี๋ยวนี้อินสตราแกรมเขาซูมได้

ตัวเองหน้าผอมหน้าเล็กค่ะ
แล้วก็ดูแลสุขภาพจากภายในเอา

เราอย่างอย่างพี่ดาวเนี่ยคนทำบุญ บางทีคุณไม่รู้คุณเอาไปพูดว่า ค่ะ
ฮ่าเขาสวยเพราะทำบุญ จริงเหรอนู่นนี่นั่นอืม
บางทีเนี่ยเราก็อยากให้ให้ลองเอาจิตของเขาอะค่ะลองลองมาสวดมนต์ดูไหมคะ
ถ้าจิตใจของคุณดีเนี่ยคุณอาจจะสวยเหมือนดาวก็ได้
เพราะว่าการสวดมนต์พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าทำให้ข้างในสวย
ถึงแม้ว่าหน้าเราไม่สวยแต่ถ้าข้างในเราจิตดีคิดดี
ทุกอย่างเราก็จะออกมาดีเหมือนเราเมื่อก่อนเราไม่ได้สวดมนต์ก่อนนอน
ก็คือได้สวดมนต์หมายถึงว่าอาราธนาศีลห้านะคะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าบทไหนก็ได้แต่ว่าดาวสวดอาราธนาศีลห้าก่อนนอนเรานอนสี่ห้าชั่วโมงเนี่ย
เราไม่ได้ฆ่าสัตว์เราไม่ดื่ม เราไม่ได้มุสาไม่ลักทรัพย์ใครไม่กาเมถูกไหมคะสี่ห้า
ชั่วโมงเนี่ยก็เป็นการสอนของกลุ่มของน้องในเพจของน้องต้า
เออเขาธรรมะตรงนั้นก็ลองเอามาปฏิบัติดู
อย่างพี่ดาวก็ เอามาปฏิบัติดู มันก็ได้ผลกับตัวเอง ค่ะ ค่
พี่ดาวค่ะย้ำชัดกันสั้นเลยละกันเวลาเราน้อยนิดหนึ่งนะคะ
ต้องบอกเลยว่าสรุปรวมแล้วเนี่ย
คิดบวกไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ทานเนื้อสัตว์ถ้าไม่จำเป็น

กำลังกายทำบุญด้วยค่ะ
คิดบวกเข้าไว้จิตใจข้างในสดใสออกมาจะผ่องใสข้างหน้า ค่ะ ทำแล้ว

ดาวไม่ได้ปฏิเสธว่าดาวไม่ร้อยไหมดาวก็ ทำบ้าง อา
เพราะว่าเราก็อายุปุ่นนี้แล้วเนอ

วันนี้เดินทางไปคอนเสิร์ตหรืออะไรยังไงที่ไหนคะ
ไปคอนเสิร์ตที่อำเภอลานสักค่ะของงานคอนเสิร์ตของปุ๋ยปุ๋ยแซ่บปุ๋ยดาวเองเนี่ย

อยู่ที่อำเภอลานศักดิ์นะคะแฟนเพลงมาเจอกันได้ตอนนั้นบ่ายโมงค่ะ
จ้าซิงเกิ้ลใหม่มีไหมพี่ดาวช่วงนี้

ซิงเกิ้ลใหม่มีซิงเกิ้ลเพลงคู่นะคะเติมใจให้กันกับน้องเอ็มธนวัฒน์ค่ะเร็วๆ
นี้ เดี๋ยวได้ฟังกันนะคะ แล้วก็ฝากซิงเกิลนินทากาเลใจใหม่ของพี่ดาวด้วยนะคะ

แล้วก็เพลงรักพ่อสุดหัวใจเพลงเพื่อพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าฝากด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ดาวนะคะ เอาได้เลยค่ะมาเลย ค่ะ ฝากเพลงด้วยได้ไหมได้ไหมคะฝาก ด้วย
ครบสูตรครบเครื่องในคนเดียวเคลียร์ชัดเจนนะ

คนก็เมาส์ว่าแบบสวดมนต์เหรอตื่นมาแล้วจะสวยเหรอ
บางคนประชดประชันถึงขั้นว่าเออเดี๋ยวจะถวายโบสถ์
วัดอะไรกันเลยสร้างที่ดินให้สวยเหมือนดาวมะยุรี
จริงนะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะ
ว่าคนเราเนี่ยจะสวยเนี่ยมันอยู่ที่ความคิดแล้วก็ข้างในนะคะ
เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐ
กับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง

แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อ